เหล็กปลายแหลมเนี่ยไปแทงแท็กซี่แต่แทง

ดไปจี้แท็กซี่คือกระโดดขึ้นที่ด้านหลังแท็กซี่เอามีดไปจี้คนขับแท็กซี่ชื่อว่า
นายมนัสวินอายุสามสิบสามปีนะเอามีดแหลมเนี่ยจะจ่ออยู่ที่คอเนี่ย
นะฮะแล้วก็สั่งให้ขับรถไปจนรถเขาเนี่ยไปชนกับเนี่ยอีกหลายคันทีเดียว
ปากซอยสิบแปดนะฮะทีนี้คนขับแท็กซี่ก็ลงมาจากรถนะครับ
ยืนรอให้การกับตำรวจนะฮะบอกว่าเนี่ยนายคนนี้แหละ
เอามีดมาจ่ออยู่ที่คอผมเนี่ยแทงไปที่ราวนมผมหลายครั้งเลยนะฮะ
แล้วกู้ภัยก็พยายามดูเขาบอกว่าโอ้เขาแทงหลายทีเหมือนกัน
แต่แทงไม่เข้ากระทั่งรถไปชนอยู่แบบนี้
ก็หยุดแน่นิ่งอยู่หน้าปั๊มนะฮะถามว่าเอาทำไมแท้งไม่เข้าอะ
เขาบอกอุ้ยเขามีของดีเยอะแหวนเหล็กไหลเนี่ยปู่ให้มา
ใส่มาตั้งแต่เด็กแล้วก็มีรอยสักลงอาคมของปู่ฤษีต่าง
อัคระยันห้าแถวที่ต้นแขนสองข้างไปศักดิ์มาตั้งแต่วัยรุ่นอีก
นะฮะแล้วก็มีเรื่องของพระอาจารย์รูปหนึ่งในวัดปากน้ำภาษีเจริญ
เนี่ยเป็นผู้เสกคาถากำกับรอยสักให้อีกโอของขังเขาเยอะ
ก็เลยโดนแทงไม่เข้านะฮะทีนี้ในเรื่องของคดีก่อนละกัน
ในส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยความคืบหน้าของคดีนะฮะตำรวจเรียก
เพื่อนของในคายมุกเนี่ยชื่อว่าในโตนะฮะก็มาให้ข้อมูล
โตบอกว่านายคายมกเนี่ยถูกไล่ออกจากงานเมื่อเกือบสองเดือนที่แล้ว
แล้วหลังจากนั้นก็โอ้โหมีอาการแปลกนะฮะพูดจาเพ้อเจอคนเดียว
คือเสียใจจากการตกงานนะฮะและอารมณ์แปรปรวนทำตัวโผงผางใส่คนรอบข้าง
นะก่อนเกิดเหตุสองวันก่อนก็โทรศัพท์ไปหานายคายมกก็พูดจาวกไปวนมา
ถามอะไรก็ตอบไม่รู้เรื่องแล้วก็บ่นว่าเครียดเงินไม่พอใช้งานไม่มี
อยากกลับบ้านไปบวชอยากกลับไปหาครอบครัวอะไรแบบนี้เหมือนสติเขาหลุดไปแล้วนะฮะ
อืมส่วนเรื่องที่เขาไปเปลือยท่อนล่างเดินไปเดินมาเนี่ยแล้วก็มีการพกมีดไปขู่ทำร้ายคนเนี่ย
นะฮะเขาบอกว่าจริงจริงเพื่อนเขาก็ทำเป็นครั้งแรกที่ผ่านมาไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจต้องแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เพราะว่าเอามีดไปแทงคนขับแท็กซี่ด้วยค่ะนะฮะแล้วก็มีการแจ้งข้อหาไปพกพาอาวุธมีด
ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็จะมีการเรียกผู้เสียหาย
ผู้เห็นในการไปสอบประคำเพิ่มเติมเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ยังรอให้ญาติของนายคายมกเนี่ย
มาให้ข้อมูลกับตำรวจเพื่อหาสาเหตุในการที่เขาคุ้มครั่งแบบนี้ต่อไปนะครับ